คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูที่นนทบุรีหน่อยค่ะ

อุโมงนี้สำหรับพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดก่อนจะเข้าตลาดนี่
อุโมงพ่นฆ่าเชื้อจุดคัดกรองแบบนี้เห็นไหม
ทุกคนที่จะมาตลาดจะต้องผ่านอุโมงนี้นะคะ
ซึ่งสร้างมาจากโครงเหล็กเป็นโครงสี่เหลี่ยม

ข้างในมีท่อพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ได้มาตรฐาน
ตั้งเอาไว้อยู่ตรงทางเข้าตลาดนัดอิคิวซัง
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ

เพราะว่าเขามีเสียงตามสายด้วยคุณสืบสกุล
เขาประกาศให้ทุกคนที่เข้ามาในตลาด
ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน

ก็เลยคัดกองตรงนี้เลยนะคะ
คือว่าใครไม่มีแมสเราก็ตรงนี้เลยไม่ให้เข้าเลยนะคะ
และอันนี้คือน้ำยาเนี่ยเราคิดว่ามันมันดีไงพี่นะมันฆ่าเชื้อให้ได้
เราทำทุกอย่างเลยพี่ไม่ว่าจะแม่ค้าเราต้องสวมแมสนะคะ
แล้วก็ใส่ถุงมือนะคะแล้วก็ทุกหน้าร้าน
หน้าร้านทุกร้านจะต้องมีเจลนะคะ
ใครไม่ปิดใครไม่ใส่ไม่ใส่ถุงมือไม่ปิดแม้เนี่ยไม่ให้ขายเลย
แล้วก็ผู้ผู้ซื้อเหมือนกันนะคะ

นี่เห็นไหมผู้ดูแลตลาดเขาก็บอกออกเป็นกฎเข้มมาเลย
ถ้าเกิดไม่ใส่แมสนี่เข้ามาซื้อของไม่ได้เลยนะจ๊ะ

เขาก็บอกให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัย
รวมถึงต้องผ่านตรงอุโมงตรงนี้ค่ะ
นี่จากนนทบุรีแล้วพาคุณผู้ชมไปดูที่ขอนแก่นหน่อย
ขอนแก่นเขามีมาตรการเข้มข้นยังไงบ้าง
ที่ตลาดสดเทศบาลหนองใหญ่
อยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ก็มีจุดตรวจคัดกรองคนเข้าออก
แล้วก็ต้องนี่สแกนคือยิงดูเลยว่า
อุณหภูมิร่างกายเป็นยังไงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า หรือเปล่า
เจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือ
ทุกคนเลยนะใครมาจะต้องมีการตรวจคัดกรอง
พอตรวจเสร็จปั๊บติดสติ๊กเกอร์ว่าตรวจเรียบร้อยแล้ว
ส่วนในตลาดค่ะเขาทำเป็นแบบวันเวย์ด้วยนะคุณสืบสกุล

ใช่เขียนลูกศรชี้ไว้เลยคือให้เดินทางเดียว
พ่อค้าแม่ค้าทุกร้านเขาก็มีการวางเจลแอลกอฮอล์เอาไว้

แล้วส่วนพื้นที่รับเงินนี่คือเขาจัดแบบเป็นสัดส่วนน่ารักมาก
เพื่อให้แม่ค้ากับลูกค้าสัมผัสกันน้อยที่สุดนะคะ
นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเขาก็ออกกฎเหล็กไปที่ตลาดทุกแห่งเลยค่ะ
อยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นว่าจะต้องปฏิบัติตาม
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุขลงพื้นที่มาตรวจสอบทุกวัน
ทีนี้ผู้ค้าเอ่ยรวมถึงลูกค้าก็มั่นใจ
เรื่องการมั่นใจในความปลอดภัยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเทศบาลเขามีคำสั่งปิดตลาดสดหนองไผลล้อมหนึ่งแห่งไปแล้ว

เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า

ก็เลยต้องปิดต้องทำความสะอาด
และก็ไม่ให้เป็นสถานที่แพร่ระบาดของเชื้อโควิด
แต่แหมพอเราเห็นตลาดนี่เขาทำแบบนี้
แบ่งที่ในการเดินมีจุดรับเงินแบบชัดเจน

หลายตลาดเอาวิธีการแบบนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ
คือก็ต้องเข้มข้นนะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ
เพราะว่าตลาดก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ประชาชนเข้าไปใช้บริการกันเยอะนะครับ